ที่เคยมีพฤติกรรมขับรถขวางรถกู้ภัยรถฉุกเฉินไม่ยอมให้ทางขับแช่ขับกวนอะไรแบบนี้
อยากให้ดูคลิปนี้กู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้ได้อาจจะอายเจ้าตัวนี้ก็ได้ครับ
พยาบาลในรถกู้ชีพกู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้ครับรถจักรยานยนต์คันนี้เขาอาสานำทางเพื่อเปิดทางให้แล้วก็มีเจ้าสุนัขเนี่ยไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยซ้อนท้ายเกาะเจ้าของเอาไว้ด้วยน่ารักมาก
นะรถมอเตอร์ไซคันนี้นี่นะฮะเขามีน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้สุดน่ารักเกาะหลังกันมาซ้อนกันมา
ผู้ป่วยไปถึงมือคุณหมอได้อย่างเร็วที่สุดคันหน้ารถกระบะเองก็เห็นแล้วก็พยายามตีซ้าย
รถจักรยานยนต์ก็พยายามช่วยเคลียร์ทางให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในถนนจังหวัดนครปฐมครับ
บอกว่าขอบคุณนะที่ช่วยเคลียร์ทาง

ในความเอ็นดูความน่ารักของเจ้าน้องหมา

ขอบคุณที่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์

แม่จริงไอ้เจ้าหมาตัวนี้มันมีชื่อเสียงนะ
มันชื่อวิกกี้ดีกรีมันไม่ธรรมดามันเป็นเน็ตไอดอล
ไซบี้สายซ้อนมีคนติดตามเป็นหมื่นคน

วิกกี้โด่งดังมาจากโลกโซเชียลที่มันมักจะนั่งซ้อนท้ายเจ้าของแบบนี้แหละครับ
ไปออกทริปต่างไปต่างจังหวัดมันก็ไปกันด้วย
คนที่พบเห็นเจ้าวิกกี้ก็ชอบแล้วก็หยิบมือถือถ่ายลง

จนมันโด่งดังขึ้นมาชื่นชมในความน่ารัก
นี่มาไปกับเจ้าของ เอาหน้าเกยแบบนี้
ไปดูได้ครับในเพจเฟซบุ๊คสดอยวิกกี้ไซบี้สายสอน